ผ้าสีขาวเอาจริงพอมันกลายมาเป็นประเด็น
มาอยู่ในพื้นที่ข่าวเราก็ต้องถามไปถึงคุณแม่แหละ
ว่าคุณแม่พนิดาเนี่ยคุณแม่จะว่ายังไง
คุณแม่บอกแบบนี้โอ๊ยคุณแม่ไม่เชื่อไร้สาระ

ซึ่งคุณแม่เปิดใจเรื่องหลักฐานเกี่ยวกับผ้าสีขาว
ที่ไปอยู่ในมือบังแจ๊กเนี่ยคุณแม่บอกเลยนะว่าแม่ไม่เชื่อ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพลิกแผ่นดินหายังไม่เจอเลย
แล้วจู่จะโผล่ไปอยู่อเมริกาได้ยังไง
คุณแม่มองว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องไร้สาระ
ใช่ของจริงหรือเปล่าเพราะว่าผ้าแบบนี้ก็มีขายสำเร็จรูป
ส่วนรอยเปื้อนที่อ้างว่าเป็นคราบเลือดเนี่ยมันก็ทำกันได้
เหมือนกับเสียงของแม่ที่บังแจ๊กโทรมาหา
แล้วแม่ก็พูดแค่ไม่กี่คำก็มีการบันทึกไว้
แล้วก็นำไปดัดแปลงเอาไปเผยแพร่
ส่วนทางด้านของสสเต้กับอดีตทนายแม่
อย่างทนายกฤษณะจะพยายามหาหลักฐาน
มาช่วยในคดีน้องตังโมเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ขอว่าอย่าไปลงลึกถึงเกี่ยวกับรูปคดี
อย่าทำอะไรที่ไปก้าวไก่การทำงานของตำรวจ
อย่าไปให้ค่าบุคคลคนนี้
แต่ละเรื่องที่บอกมาเนี่ยทำที่ทำคุณแม่เนี่ย
แล้วก็ทำเรื่องกระโปรงนโมเนี่ย
มันไม่มันไร้สาระมากเลยเอางี้ดีกว่า
กระโปรงแบบนี้นะคะมันเป็นกระโปรงโหล
ใครก็มีซื้อก็ได้ที่พาหุรัดก็มีขาย
ครับ หรือไปสั่งสั่งซื้อซื้อผ้ามาแล้วไปสั่งเขาเย็บก็ได้ ครับ

บังไอ้บังแจ๊กอะเอาแมสขึ้นมา

ถ้าได้ยินเสียงคุณแม่สองสามคำเนี่ย
ต้องแต่งตัวไปโรงพักเดี๋ยวนี้

มันเอาไปเป็นเสียงคนหน้าใครก็ไม่รู้เอาไปใส่เสียงคุณแม่ นี่
คุณแม่พูดถึงเรื่องผ้าขาวกับเรื่องของบังแจ๊กเนี่ยนะคะ
ทีนี้ถามคุณแม่ต่อว่าคุณแม่แล้วปอกับโรเบิร์ตล่ะคะหลังจากที่ลาศีลมาแล้ว
คือติดต่อมาสารภาพอะไรกับคุณแม่หรือยัง
คุณแม่บอกว่ายังติดต่อไม่ได้เลยเดี๋ยวลองฟังคุณแม่หน่อยนะคะ
คือคุณแม่บอกแบบนี้ฮะโทรไปหาทางปปก็ยังไม่รับสายเลย
ซึ่งตอนนี้แม่ก็รอนะรอเวลา
ตอนที่ทั้งปอและโรเบิร์ตสัญญาไว้เรื่องจะมาสารภาพนะครับ

เขาคงต้องกลับไปตั้งหลักเตรียมตัวก่อน

ทั้งสองคนเขาโดนแจ้งข้อหาเพิ่ม

เขาถือว่าเป็นคนไม่บริสุทธิ์เหมือนเดิม

คุยกับทนายเรื่องคดีก่อนเขาคงไม่มีเวลาให้แม่แล้ว
อันนี้เป็นความคิดของแม่นะ

สักวันหนึ่งเขาต้องคุยกับแม่
ใช่ค่ะนี่นะฮะแล้วก็แม่เนี่ย
ก่อนหน้านั้นเคยบอกแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวจะรอนะ
อาจจะรอจนถึงวันที่ทั้งปอและโรเบิร์ต
ไปรายงานตัวอีกรอบหนึ่ง
สรุปถ้าไปรายงานตัวอีกรอบนะอีกสองวันข้างหน้า
อีกสองวันข้างหน้านะไม่รู้ว่าจะนัดเจอกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะถามคุณแม่หลายประเด็นเหมือนกันนะ
ผ้าสีขาวไปแล้วเรื่องปอโรเบิร์ตไปแล้ว

คือคุณแม่บอกว่าเวลาที่แม่ไปท่าน้ำอะนะ
ยังรู้สึกแบบขนลุกรู้สึกหนาว
เหมือนกับน้องโมจะมาส่งสัญญาณว่าน้องโมรับรู้
แล้วทุกครั้งที่แม่มองแม่น้ำแม่สะท้อนใจนะ
ชาวบ้านเขาถามแม่ด้วยว่าแม่
คุณแม่เคยมาเชิญดวงวิญญาณจากตรงบริเวณท่าน้ำ

ซึ่งทางพี่ดายศมีการลงเรือ
กลางแม่น้ำจุดที่พบร่างน้องไปแล้วใช่ไหม ตั้งแต่สอง มีนา เออ เมื่อวันที่สองมีนาคมเออ ทีนี้แม่ก็คิดเหมือนกันนะคือมีคนมา
ทักคุณแม่บอกว่าเชิญดวงวิญญาณหรือยังแม่บอกแม่ก็คิดเหมือนกัน แม่ก็ไปคุยกับอาจารย์ธงชัยอาจารย์ธงชัยที่อยู่คริสตจักรนะฮะแล้วก็ถามอาจารย์ธงชัยว่าเอ๊ะเราต้องไปเชิญดวงวิญญาณน้องมาไหมอาจารย์บอกว่าไม่ต้องเพราะว่าวิญญาณน้องโมน้องโมเนี่ยค่ะ ใช่
วรรค์ไปแล้ว ตั้งแต่น้องสิ้นใจนะครับ แต่คุณแม่เองบอกแม่ยังอยากทำ แม่ยังอยากทำแต่ว่าแม่เนี่ยไปเข้าคริสต์ไปแล้วล่ะ ตอนนี้อาจจะให้พี่ชายของแตงโมเนี่ยก็คือพี่ดายศเนี่ยอืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ

เวลาที่แม่ไปเยี่ยมน้อง

น้องจะได้ไม่หนาวสั่นอีกแล้ว
คุณแม่เปิดเผยถึงร่างของคุณแตงโมด้วยนะ

ร่างของน้องเป็นสีน้ำตาลผอมเหมือนเดิมเลย
คือมองไปแล้วก็เหมือนคนนอนหลับนะคะ
อันนี้คือที่คุณแม่บอก
ทีนี้ถามถึงประเด็นเรื่องวันนี้หน่อยละกัน
เพราะว่ามันมีประเด็นที่คุณแม่จะไปฟ้องหมินประมาทคนที่กล่าวหาแม่
ใช่ไหมก็เรื่องนี้แหละที่เอาคลิปแม่ร้องเพลงในแอปวีซิงเนี่ย
แม่บอกว่าจริงแม่ก็เครียดที่สูญเสียลูกสาว

นี่เดี๋ยวแม่จะไล่เช็คบินให้หมดเลยนะ
คนที่แบบหมินประมาทแม่เก็บหลักฐานเอาไว้หมดแล้ว

อันนี้คือสิ่งที่แม่บอกแล้วเดี๋ยวรอดูเลยบ่ายสองโมงวันนี้ค่ะ

ไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
จะไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับคนบนเรือ
แล้วข้อหานี้คุณผู้ชมเป็นข้อหาใหม่
ที่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับทั้งห้าคน

นี่เราก็โทรกริ้งกร้างหาทนายเดชานะ
คงยุ่งอยู่ฮะยังไม่ได้รับสายเลยนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอกันอีกนะครับ ใช่ค่ะ